คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่า
ช็อกหัวใจคนทั้งประเทศเลยนะคะ
สำหรับข่าวการเสียชีวิตของน้องอินนัทนิชา
นักแสดงเด็กที่หลายคนจำกันได้จากบทบาทมดตะนอย
รวมไปถึงโฆษณาเก๊กหวยถ้วยใหญ่
ใหญ่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม แงกแงกแงกแงก
หลายคนคงจะจำกันได้เพราะว่ามีการเต้นมีการชื่นชอบน้องอยู่หลายคนเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะและน้องได้เสียชีวิตลงเมื่อช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา
ที่ผ่านมาสภาพศพมีเลือดไหลบริเวณศีรษะออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ
เหตุเกิดในพื้นที่สภบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวนะคะ ทะเบียน ห้า กบ ห้าสองสี่แปด เสียหลักขับรถชนต้นไม้บริเวณก่อนทางข้ามรถไฟ
ในพื้นที่สพบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเหตุเกิดเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
สภาพศพมีเลือดไหลบริเวณศีรษะออกเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ต้องใช้เครื่องตัดทาง
นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากภายในรถ
ตรวจสอบพบกระเป๋าสตางค์ระบุชื่อจริงของน้องอินนัทนิชา

ซึ่งตัวของน้องเองเป็นนักแสดงดาราช่องเจ็ด

น้องโด่งดังมาจากเรื่องนี้นะคะปี สองพัน

ซึ่งทางด้านตำรวจกล่าวบอกว่า
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
คาดว่าขณะผู้เสียชีวิตขับรถมาตามเส้นทางดังกล่าวนี้
เป็นช่วงเวลาที่ฝนตกถนนลื่น
จึงทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง
จากนั้นก็ไปพุ่งชนต้นไม้ต่อเข้าอย่างจัง
จนทำให้รถพังยับเยิน

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
และจะติดต่อไปยังคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะคะ

ทางคุณแม่ของน้องคุณพ่อของน้องเนี่ย
ทราบเรื่องแล้วแล้วก็กำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลก็กำลังที่จะชนะสูตรศพก่อนนะคะ
ผลชนสูตรจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนึง
รวมไปถึงพิธีชาปนกิจศพด้วยนะคะ

เดี๋ยวแหล่งข่าวของเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ

เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องด้วยนะคะ
รวมถึงครอบครัวค่ะเพราะว่าน้องอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
อายุน้อยอยู่เลยนะคะที่สำคัญก็ยังเรียนอยู่นะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องอินนัทนิชาด้วยนะคะใช่ค่ะ